คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ที่เขาออกมาโพสต์ในโลกโซเชียล

เพราะที่ทำงานคิดว่าเขาป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ทั้งที่เขาไม่ได้ป่วยเขาแค่ไอเฉย
เขาก็เลยโพสต์ภาพใบตรวจนะคะของโรงพยาบาลให้ดูด้วยนะคะ
โพสต์ภาพใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลสามแห่ง
แล้วก็มีข้อความบอกว่าถูกบูลลี่จากที่ทำงาน

ผลตรวจก็ไม่ได้ติดเชื้อโควิด๑๙
แต่โดนไล่ออกตอนนี้ตกงานเรียบร้อยแล้ว
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว

ผู้ชายคนนี้เนี่ยวันนี้เขาก็ไปเก็บข้าวเก็บของ

เจ้านายกับเพื่อนร่วมงานเริ่มออกห่างบางคนรังเกียจไม่กล้าเข้าใกล้
เจ้านายก็เลยสั่งให้ไปหาหมอไปตรวจโควิดสิบเก้าแล้วก็ให้กักตัวสิบสี่วัน
ระหว่างกักตัวสิบสี่วันในก๊อฟถูกเจ้านายสั่งให้ย้ายไปอยู่ในห้องพัก
สี่เหลี่ยมทึบสี่คูณสี่เมตรไม่มีหน้าต่าง ครับ
ก๊อฟบอกว่าอากาศมันไม่ถ่ายเทแต่ก็อยู่ได้ก็กักตัว
แต่ก็พาลูกชายอายุสิบสามมาอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ
ต้องดูแลลูกระหว่างกักตัวเขาถูกสั่งห้ามออกจากห้องเลยนะ
เดินเพ่นพ่านเขาใช้คำนี้ห้ามเดินเพ่นพ่านในส่วนต่างของบ้าน
จะออกมาได้แค่หน้าห้องเวลาหยิบอาหารและเข้าห้องน้ำเท่านั้นมีอยู่วันหนึ่งในก๊อฟบอกว่า
ชงกาแฟในครัวมีเพื่อนร่วมงานมาเห็นถ่ายรูปฟ้องเจ้านาย
นี่คือสาเหตุที่โดนไล่ออกค่ะ อ่าส่วนทีนี้อาการว่าเอาแล้วเขาเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะฮะ
เรื่องไอจามเนี่ยก๊อฟบอกว่าไปหาหมอมาถึงสามโรงพยาบาลนะครับ
ผลตรวจจากโรงพยาบาลแพทย์ต่างลงความเห็นว่าเขาคือหลอดลมอักเสบนะฮะ
เพราะว่าไอมากอ่าส่วนปอดเนี่ยปกติ การตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
หรือว่า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย แพทย์ก็ยืนยันว่าไม่พบเชื้อนะครับ
แล้วเขาก็เสียเงินค่าตรวจไปเองแปดพันกว่าบาท

ที่ออกมาเรียกร้องไม่ได้ต้องการกลับไปทำงานอีก
แต่อยากขอความเห็นใจว่าถ้าจะไล่ออกก็ไม่ว่า
แต่อย่ามาทำท่ารังเกียจใส่กัน
เขาก็บอกเองว่าชงกาแฟได้แต่ต้องเอาไปนั่งกินในห้องนะ

ฝืนคำสั่งด้วยการที่เราออกไป
มันก็คือตอนนั้นก็คือตอนทุ่มหนึ่งแล้วไม่มีใครแล้ว
แต่มีคนมาแอบถ่ายรูปผมเอาไปฟ้องของแบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้ครับ

แต่ทุกคนแอนตี้ผมบูลลี่ผมทำงานไม่สะดวกนู่นนี่นั่น

คุณก๊อฟเขาก็บอกกับเราว่าก็คงต้องกลับไปตั้งหลักที่บ้านพ่อกับแม่

คือตอนนี้ก็เครียดเพราะว่าอยู่ดีไม่มีงานทำ
แล้วสถานการณ์แบบนี้ก็โอ้โหหางานยากไปกันใหญ่

แต่ก็ต้องสู้ต่อเพื่อลูกอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ